เขาจะมีการรีวิวอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างนะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือต่างที่เข้ามาใหม่เนี่ย

คุยกันในวันนี้กับคุณหนุ่ยพงศุขหิรันพึกษ์นะครับ
พี่หนุ่ยสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณพีรวัตร
สวัสดีคุณเขมสอนนะครับ และคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีครับ
พี่หนุ่ยครับ เอา เป็นว่าถ้าให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเลยครับ
เพราะว่าสับแสงเทคโนโลยีเยอะเหลือเกินฮะ

แล้วก็โดยส่วนตัวผมก็เสียดาย
เสียดายจังหวะของเขาที่กำลังมาแรงมาก
ก็คือต้องยอมรับว่าในช่วงสองสามขวบปีที่ผ่านมา
เขาก็เริ่มปรับแบรนด์มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้น
เปิดตัวกันแบบใหญ่ยักษ์อลังการ
ใช้เวทีโลกอย่างมหานครลอนดอนบาร์เซโลนาสเปนอะไรเงี้ย

ก็จากข้อมูลเมื่อสักครู่บอกเป็นอันดับสองแล้ว
ใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆคนติดใจกันจริงๆ คนซื้อมือถือไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากไปกว่า

แต่เพราะเอิญนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษาที่ผ่านมา
ช่วงที่เราเพิ่งกลับมาจากเปิดสงกรานเนี่ย ฝั่งของผู้บริหารจากจีนนะครับ
ชื่อคุณริชัดอยู่ซึ่งผมก็เคยมีโอกาสได้เจอแก
คาดว่าเป็นคุณริชาติอยู่นะต้องบอกอย่างนี้
เพราะเรื่องในโซเชียลเนี่ยก็เราก็อาจจะไม่รู้แน่ชัดว่าจริงแล้วเป็นตัวจริงหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ก็คือมีการโพสต์ลงไปบนเครือข่ายสังคมออนไลน์ของจีน
ที่ชื่อว่าเวยโปนะฮะเวยโปเนี่ยก็มีข้อความของคุณริชัดอยู่
ซึ่งคาดว่าต้นฉบับเนี่ยเป็นภาษาจีน แต่ว่าคนชาวโลกเนี่ยคนอื่นๆเนี่ย
ได้อ่านจากฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นการแปลจากโปรแกรม ครับ
คำพูดมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสละสลวยนักก็มีการออกมายอมรับ
แล้วก็กำลังเป็น product ที่ร้อนแรงกำลังเป็นดาวรุ่งเนี่ย
มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันถึงหกระดับ
ความหมายคือหยิบมาหลาย ๆ เครื่องแล้วมา test รวมๆกัน
ค้นพบว่า speed ที่ได้จากการ test ROM กับแรมไม่เท่ากัน

ตอนนี้พอเรื่องมันขึ้นมาจากสื่อจีน
ว่าอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงถึงหลายระดับพูดแบบนี้นะครับ
ก็ออกมายอมรับว่าเรื่องนี้จริงมีการใช้ประสิทธิภาพของรอมเนี่ยคละแบบจริงๆนะครับ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะในประเทศไทยเรา
เมื่อ test ประสิทธิภาพปั๊บเนี่ยก็มีการเปรียบเทียบกันว่าเอ้ย
สปีดที่ได้เนี่ยมันต้องแปลว่าเป็นรอมคนละประเภทกันแน่เลย
นะครับคือใน โลกนี้มันมีมันมีรอมอยู่หลายหลายสเปคหลายโรงงานที่ผลิตนะครับ อืม
ไม่ต้องไปมองอะไรเยอะมันคือยี่ห้อเอง
ยี่ห้อของโรงงานที่ผลิต ตัว ตัวรอมมาให้

ไอ้โปรแกรมเนี่ยมันก็จะดึงไฟล์จากในเครื่องเนี่ยมา test ความเร็ว
ความเร็วมันก็เห็นความแตกต่างอยู่ประมาณสามระดับ
ก็เลยมีการจับโยงว่านี่แหละคือไอ้รอมคนละชนิดกัน

ซึ่งมีการแยกออกมาเป็น สองจุดศูนย์ กับ สองจุดหนึ่ง นะครับ
ก็พยายามจะชี้แจงว่า สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดศูนย์ มันเหมือนกันนะ
ซึ่งแน่นอนครับคนที่กำลังเดือดดานอยู่จำนวนมาก

ไม่งั้นมันจะออกมาคนละเลขกันได้ยังไงใช่ไหม
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้คะแนนที่มันได้จากการเทสของโปรแกรมนี้เนี่ย
มันก็ไม่ใช่มาตรฐานที่ถูกกำหนดมา
หรือหน่วยความ จำหลักนี้ขึ้นมานะครับ ค่ะ
ดังนั้นวันนี้มันก็เลยเป็นข้อถกเถียงแล้วว่า
สรุปที่ขายในเมืองไทยมันเป็นสเปคต่ำกว่าที่ขายในต่างประเทศหรือเปล่านะครับ
เรื่องแบบนี้เนี่ยพูดตรงว่าแบรนด์ใหญ่มีปัญหากันมาหมดแล้ว

คือเขาบอกก่อนว่าโซนที่จำหน่ายเนี่ยของโซนนี้เป็นตัวนี้ของโซนนั้นเป็นตัวนั้น
ซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้คนส่วนหนึ่ง
แล้วก็พอถูกจับได้แล้วก็ค่อยมาแถลง
ซึ่งการแถลงโดยเฉพาะสำนักงานในประเทศไทยวันนี้

เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องการ
ใช้คำว่าการชดเชยหรือว่าการจะเยียวยา
กับ ลูกค้าที่ซื้อแล้ว อ่านะ คือความชัดเจนเดียวก็คือบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดมีความไม่สบายใจ อ๋อยังไม่ชัดเจน ค่ะ
ก็มีหลายคนก็เป็นห่วงอีกเอาเรื่องนี้พนักงานไม่แย่หรอครับเนี่ยนะครับ
ถ้าทุกคนเดินก็ไปเอาเครื่องไปถามใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือจริงเนี่ยผมเชื่อว่าการแถลงคงยังไม่จบ
ก็คงต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมไหม
คนที่ใช้เทคโนโลยีอย่างเรียกว่าชื่นชอบ
ก็จะมีความไม่สบายใจตรงนี้ตรงที่ ตัวเลขมันไม่เท่ากันอืมค่ะ
แต่ถามว่ารูปลักษณ์ภายนอกทุกอย่างมันเหมือนกันไหม เหมือนกันเอาล่ะ อืม
กล้องเหมือนกันไหมเหมือนกันมันยังคงเป็นกล้อง ที่สวยงาม ค่ะ
ไลก้านะฮะหรือ หน้าจอมือถือเหมือนกันทุกประการ
แต่ว่าเมื่อกดเทสมีความไม่เท่ากันทางตัวเลข
ซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้กลุ่มลูกค้าที่ซื้อก่อน
ซึ่งเป็นลูกค้าที่พักดีเนี่ยรู้สึกรู้สึกเสียใจกับตรงนี้ครับ

พรุ่งนี้ตามต่อเราอาจจะได้ถามคุณหนุ่ยเพิ่มเติมนะ

เพราะจริงตอนแรกจะมีคนในพันทิพย์

เช้าแปดโมงแต่ว่าเพิ่งทราบช่วงบ่าย
ว่ามีการยกเลิกนะครับก็คือจะไม่ไปสคบแล้ว
รุปก็คือจะไปที่หน้ามาบุญคลองแทนนะฮะ

เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใช้คำว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ก็เป็นเรื่องที่คนที่ติดตามข่าวสารวงการเทคโนโลยีเนี่ย

แล้วก็ถือว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ ซึ่งก็ต้องดู
คลิปและชั้นเชิงนะครับของหัวเว่ยประเทศไทยด้วยว่าจะใช้การตลาดในรูปแบบไหน หรือว่าใช้การประชาสัมพันธ์ การอธิบายแบบไหน ค่ะ
คนเข้าใจมากขึ้นนะครับ ครับผม ยินดีครับ ยินดี ครับสวัสดีครับ เอาละค่ะค่ะ ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่หน่วยครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชัดเจนเห็นภาพ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอืม ครับ

ยังไม่จบ เดี๋ยวต้อง ตามความคืบหน้ากันต่อนะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้ตามกันต่อ